พาไปที่ระยองกันหน่อยไปดูเจ้างูตัวนี้กันหน่อยนะคะ
อยู่ดีก็แสดงละครเก่งแกล้งตายก็เป็นทำตัวอ่อนปวกเปียกแบบนี้ค่ะ
คือปกติแล้วเราจะเห็นแต่ละครลิงแต่รอบนี้ละครงูค่ะ
งูค่ะนางแกล้งตายค่ะนอนนิ่งเลยนะคะ
พอมีคนไปโดนตัวเท่านั้นแหละก็ทำเป็น เคลื่อนตัว
แล้วก็เลื้อยหนีไปอย่างคล่องแคล่วราวกับว่าเป็นคนละตัวกับที่แกล้งตายเมื่อกี้นี้เลยคุณผู้ชมคะ

เอาล่ะงูตัวนี้เป็นงูที่เจ้าหน้าที่เขานำมาสาธิตในการฝึกอบรมเทคนิคการจับงูนะคะ
เพื่อเสริมทักษะให้กับทีมงานกู้ภัยปลวกแดงที่จังหวัดระยอง
เขาก็เลยนำงูตัวนี้มาให้เจ้าหน้าที่ได้ดูว่าเนี่ย
ถ้าไปเจองูงูทางมะพร้าวเนี่ยนะคะ
มันชอบมี พฤติกรรม แบบนี้จับใส่เป๋าจับใส่เป๋า
เวลาใครไปโดนตัวเนี่ยเขาจะแบบนอนนิ่งแล้วก็ทำเป็นแกล้งตาย
หลังจากนั้นสักพักเขาก็จะเลื้อยออกไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
สักประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีอะค่ะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะกู้ภัยบอกว่าโอ้ยจับงูมาเยอะไม่เคยเจอเลยนะ
งูแสดงละครก็แกล้งตายแบบนี้นะคะ
ทีนี้พออาจารย์ที่เขาฝึกอบรมเนี่ยเขานำมาสาธิตให้ดู
เขาก็จะได้รู้เป็นพฤติกรรมของงูชนิด หนึ่ง ที่หากเวลาไปเจอเวลาไปช่วยคนที่ไปจับงูเนี่ยยิงเลย
จะได้รู้ว่าอ๋อถ้าเจองูทางมะพร้าวชนิดนี้มันชอบแกล้งตาย
ก็จะได้รู้แล้วก็จะได้จับได้ทันท่วงทีแล้วก็ปลอดภัยด้วย
ปกติงูทางมะพร้าวเนี่ยเขาจะแบบไม่ดุไม่มีพิษไม่น่ากลัว แต่คว
แต่ถ้าเกิดว่าเขาแบบโดนข่มขู่หรืออะไรเขาก็เหมือนจะพองคอแล้วก็ชูคอขึ้นหรืออะไรแบบนี้
แสนรู้มากงูตัวนี้นะคะ คุณผู้